สิ่งที่เราหลีกหนีไม่พ้นคุณผู้ชมฮะหนึ่งความตาย

คุณผู้ชมแล้วเรื่องของคุณแม่น้องแมงปอเนี่ย
ที่ตอนนั้นเป็นข่าวว่าเป็นแม่ยอดนักสู้เลยนะ
ดูแลลูกที่ป่วยติดเตียงมาสิบกว่าปี
เธอถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังครับเป็นล้านครับ
คุณจันทกรศรีวิชัยหรือว่าแม่ของน้องแมงปอ
ที่เคยเป็นข่าวในฐานะคุณแม่สู้ชีวิตเนี่ยนะ

แล้วก็ให้เอาบัญชีธนาคารต่างย้อนหลังห้าปี

ทำตามนั้นเลยทำตามที่เจ้าหน้าที่สรรพากรสั่ง

สรรพากรแจ้งว่าคุณแม่ที่ผ่านมา

ต้องมาเสียภาษีย้อนหลังเป็นเงินหลักล้านบาท

ในช่วงไลฟ์ขายของเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

เพราะว่ามันเป็นเงินจำนวนมหาศาลเลยนะ
และต้องจ่ายเป็นก้อนวันที่ห้าธันวาคมนี้
ไม่อย่างนั้นจะโดนค่าปรับเพิ่มอีก
โอ้โหตอนนี้เงินในบัญชีก็มีเพียงหลักแสนต้องเอามาเป็นทุนซื้อวัตถุดิบเพื่อทำของขาย ไหนจะมีค่าใช้จ่ายของน้องแมงปออีกเดือนละ สามหมื่น บาท ตอนนี้คุณแม่บอกยังหา
ทางออกไม่ได้แต่แต่แต่ ไอ้เรื่องเปิดรับบริจาคเนี่ยคุณแม่จะไม่รับบริจาคอย่างเด็ดขาดครับ แต่หากผู้ใจบุญ

คุณแม่บอกก็คุณแม่ขายของนี่

ทางขวานี่เลยนะบัญชีแอคเคาน์นี่นะ
ทางขวาเนี่ยคุณผู้ชมไปตามคุณแม่ได้ครับ